ตัวอย่างจากจังหวัดนครราชสีมานะคะ เลี้ยงไส้เดือนพันธุ์แอฟริกาเขาบอกว่า
บุกเบิกแห่งแรกในพื้นที่และที่สำคัญเรื่องของรายได้
สามถึงสี่หมื่น บาทต่อเดือน อ่าหน้าตาจะเป็นอย่างไรนะคะ ครับ
สำหรับไส้เดือนแอฟริกาไปดูกันหน่อยค่ะ เออเนี่ยเนี่ยจับเต็มมือดิ
จับ ใช่ไหมคุณเจต กี่วันขายได้ตอบ ครับผม เดือน
ไส้เดือนตัวอวบอวบอ้วนกระดึบกระดึบอยู่ในกะละมังนะคะ
เป็นของคุณบุญรักคลองมิ่งอายุหกสิบเอ็ดปี
เกษียณอายุราชการแล้วนะคะอยู่ที่บ้านทุ่งกระโดนอำเภอเมือง
นครราชศรีมาเป็นอดีตผู้อำนวยการโรงเรียนโสตศึกษาจังหวัดสุรินทร์ค่ะ
หลังจากที่เกษียณมาก็เริ่มคิดหาอาชีพเสริม และใช้พื้นที่บริเวณสวนข้างบ้าน
สองงานนี่แหละค่ะเลี้ยงไส้เดือนพันธุ์แอฟริกา
ซึ่งในพื้นที่ยังไม่มีใครเคยบุกเบิกเลี้ยงมาก่อน
ถือว่าเป็นการเปิดตัวตลาดไส้เดือนแห่งแรกในจังหวัดด้วยนะคะ
นำไปขายในตัวละนับเป็นตัวนะคะไม่ได้นับเป็นกิโลนะคะ
ตัวละ หนึ่งถึงสาม บาทแล้วแต่ขนาดค่ะ
ส่วนมูลไส้เดือนก็ไปขายได้อีกกิโลกรัมละสี่สิบบาท
เฉลี่ยแล้วทั้งตัวทั้งมูลเนี่ยนะคะเดือนละ สามหมื่น ถึง สี่หมื่น บาทน่ะ
เป็นปุ๋ยอย่างดีเลยนะ มูล ไส้เดือนเนี่ย ใช่ ค่ะ
มาดูวิธีการเลี้ยงกันหน่อยนะคะเริ่มจากเตรียมปุ๋ยหมากเพื่อเป็นที่อยู่
และอาหารสำหรับไส้เดือนใช้มูลโคนมเศษเปลือกผักผลไม้
ฟางเลื่อยใบไม้ขุยมะพร้าวเอาไปคลุกเคล้ากัน
แล้วก็หมักรวมกัน หนึ่งถึงสอง เดือนนะคะ
ระหว่างนั้นให้ รดน้ำ พอ ชุ่ม นะคะแล้วก็ใส่ปุ๋ยหมัก ลงในภาชนะ ที่จะ เลี้ยงเดือนสองเดือนอันนี้สองเดือนครับผม แล้วเขา เขาลำสมั
เช่นกระมังบ่อซีเมนหรือว่าชั้นพลาสติกค่ะ
จากนั้นก็ปล่อยไส้เดือนลงไปแล้วก็คอยให้อาหารอย่างสม่ำเสมอ
ซึ่งธรรมชาติของไส้เดือนเขาก็จะกินอาหารทุกประเภทอยู่แล้วนะคะ
ยกเว้นอาหารเผ็ดแล้วก็อาหารเค็ม
อย่าเอาพริกไปให้เขานะเขาไม่กินนะคะ
แต่อากาศที่ร้อนอบอ้าวอุณหภูมิสูงกว่า สี่สิบ องศาเซลเซียสนะคะ
ทำให้ไส้เดือนตายได้เพราะว่าอุณหภูมิที่เหมาะสมเนี่ยก็คือ ยี่สิบถึงสามสิบ องศานะคะ
หากมีอากาศที่เย็นจัดหรือว่าร้อนเกินไป
จะทำให้ไส้เดือน กิน อาหาร และ ก็ขยายพันธุ์ได้น้อยลงค่ะเวลา ผสมพันธุ์ มันจะ
ตัวเขาก็กลายเป็นอาหารให้กับลูกทันที